สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ช่วงนี้ประเทศไทยฝนตกไม่ทั่วฟ้าค่ะ
บริเวณไหนที่มีอากาศร้อนก็ร้อนจนเห็นเปลวแดดเลยค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ไปอีกสามสัปดาห์นะคะ

เป็นช่วงเวลาวัดใจว่าฝนจะตกตามฤดูกาลหรือไม่นะคะ
ส่วนในช่วงนี้พี่น้องปากใต้ยังคงต้องระวังฝนฟ้าขนองไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครในช่วงนี้นะคะ
ยังคงมีอากาศร้อนค่ะ
มีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะคะ
ราว สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังทั้งฝนฟ้าขนองและอากาศร้อนค่ะ

ฟาร์มอัลปาก้าสัตว์ที่เด็กๆชื่นชอบนะคะ
มีหน้าตาน่ารักนะคะแอบแปลกประหลาดนิดนึงนะคะ
ก็ต้องปิดฟาร์มไปนะคะเพราะว่าโควิดนั่นเอง
แต่หลังจากนี้ค่ะเจ้าของฟาร์มบอกว่า
ฆ่าเวลาในช่วงล็อกดาวน์นั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ